และไปปิดท้ายกันที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ได้จัดการแข่งขันฟุตซอลรวมพลังจังหวัดชายแดนใต้
เพื่อเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลนะครับ
ได้พัฒนาทักษะการกีฬาฟุตซอลไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพในอนาคต
โดยนายสุพนัทสิรินทวิเนติ
เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
หรือว่าสอบตเป็นประธานเปิดความพร้อมการจัดการแข่งขันมหากรรมฟุตซอลรวมพลัง
สอบต ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
รายการนี้จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมการแข่งขันกีฬาการออกกำลังกายให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด
เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยเปิดโอกาสให้กับเยาวชนนอกระบบการศึกษาปกตินะครับได้มีกิจกรรมเช่นนักเรียนทั่วไป โดยจะเปิดรับทีมนักกีฬาฟุตซอลคลื่นลูกใหม่ที่ไม่เคยผ่านรายการใหญ่
รวมทั้งเป็นเยาวชนที่กำลังศึกษาผ่านกศนประจำอำเภออายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
จำนวน ห้าสิบหก ทีมชิงชนะเลิศระดับจังหวัดถ้วยเลขาธิการสอบตและชิงชนะเลิศระดับ ห้า จังหวัดถ้วย
พณท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโดยมีเงินรางวัลสำหรับการแข่งขันทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเงินสนับสนุนให้กับทุกทีมอีกด้วย
ซึ่งทางด้านเลขาธิการสอบตนะครับเปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็เพื่อเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ในระหว่างการศึกษากศนตำบลเข้ามาร่วมแข่งขันด้วย
เพื่อให้หันมาเล่นกีฬาการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดและให้โอกาสกับเยาวชนในพื้นที่ได้พัฒนาทักษะการกีฬาฟุตซอลไปสู่การเป็นนักกีฬามืออาชีพในอนาคตต่อไปครับ
ส่วนกำหนดการแข่งขันจังหวัดสงขลานะครับจะแข่งขันวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่สนามจิรนครอำเภอหาดใหญ่ครับส่วนที่จังหวัดสตูลนะครับแข่งขันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่สนามรัฐกิจปราการส่วนที่จังหวัดยะลาครับแข่งขันกันที่ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่สนามโรงเรียน โรงยิมโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะครับส่วนที่จังหวัด นราธิวาสนะครับแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่สนามโรง
ยิมเทศบาลเมืองนราธิวาสส่วนที่จังหวัดปัตตานีตอนนี้ยังไม่กำหนดวันและสนามการแข่งขันครับ